มาดูขโมยขึ้นบ้านชาวบ้านที่คลองสามปฐุมธานีหน่อยแม่
แต่ไม่รู้ว่ากลัวโลกจะไม่จำหรือยังไง

คือเข้าไปในบ้านเขาแล้วเนี่ยยังไม่สบโอกาสจะไปขโมยของ
เหมือนกับว่ารู้ว่าเจ้าของบ้านเขายังไม่หลับกัน

แล้วอยู่ดีหัวขโมยคนนี้ปวดท้องหนักฮะ
ปวดท้องหนักแล้วทำยังไงไปดูนะฮะ นี่ฮะ ลักษณะเดินเหมือนกระเทยเลยเนาะ ขี้ โอ้ยเลวจริงเลย มันเอาทิชชู่ในบ้านนั้นน่ะ ไม่มันผ้าเย็นหรือเปล่า ผ้าเย็นในตู้เย็นฉันนะ นั่งเลย นั่งยองๆตรงนี้เลย เอาอย่างนี้เลยเหรอคะ ลักษณะเดินเหมือนกระเทยเลยเนาะ
เหมือนที่เจ้าของบ้านบอกเดินไปเดินมาอยู่
แล้วมีถุงพลาสติกอยู่ใบหนึ่ง
มีกระดาษทิชชู่

ท่านหนึ่งนะครับโพสต์เอาไว้นะครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านนะฮะ

ตีหนึ่งของเมื่อวันที่ผ่านมาเมื่อวันก่อนนะครับ
ในหมู่บ้านพระศรสามนะครับที่
คลองสามปฐุมธานีเจ้าของบ้านคือคุณนวรัตน์นะครับ
บอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยคือตีหนึ่งสิบนาที
วันนั้นเข้าสู่วันที่หนึ่งธันวาคมแล้วนะครับ
ก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมีคนร้ายผู้ชายคนนี้คาดว่าอายุไม่เกินยี่สิบห้าปี
ก็เนี่ยฮะใส่เสื้อใส่กางเกงตามภาพเลย
่องเข้ามาในบ้านเพื่อจะฉวยจังหวะในการขโมยของ
คาดว่าระหว่างนั้นคงปวดอุจจาระก็ไปเอาถุงมาถุงพลาสติก
แล้วก็หยิบกระดาษทิชชู่มาแล้วเดินมาทางหลังบ้านแล้วก็
ถ่ายเลย ถ่ายทุกข์เลยปลดทุกข์เลยนะครับ
ทีนี้จังหวะนั้นเนี่ยเจ้าของบ้านเขาบอกว่าเขายังไม่ได้นอนกัน
แล้วที่บ้านเนี่ยมีกล้องวงจรปิดซึ่งมันจะมีมอนิเตอร์ในการเชื่อมดูได้นะ
ดูแต่ละห้องแต่ละห้องว่าเป็นยังไงบ้างเห็นหมดเลยฮะ
ก็เลยลงมาข้างล่างแล้วเปิดไฟตะโกนเสียงดัง
เอาปืนมาด้วยคนร้ายเนี่ยได้ยินเสียงเจ้าของบ้านตกใจ
วิ่งกระโดดหนีข้ามกำแพงข้างหลังบ้านหลบหนีไป
เจ้าของบ้านบอกโชคดีมากครั้งนี้ทรัพย์สินในบ้านไม่สูญหายฮะ
อื้อตรงนั้นเลยค่ะอื้อเสร็จปุ๊บก็เลยก็เลยบอกลูกว่าลงมากับแม่เดี๋ยวจะจัดการเรื่องขโมยอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บก็เลยมา
กดสวิกไฟแล้วก็พร้อมกับว่าเอาปืนมาตะโกนดังอย่างเงี้ยแล้วมันก็เลยตกใจมันได้ยิน
เสียงกระโดดข้ามรั้วไปแถมจับจับถุงอึไปด้วย ไม่มีไม่มีหลักฐานให้เราเห็นเลย คือจริงๆเขา
นั่งปวดอยู่ข้างในบ้านอะปวดอยู่ตั้งนานแล้วเพราะว่าเราดู
เราดูกล้องที่เขาอยู่ในบ้านอะตกใจเลยว่าเออเขาอยู่ในบ้านแล้วแล้วเหมือนว่าลูกอะโทรศัพท์อยู่ข้างนอกพอดีคงจะคงจะได้ยินเสียงก็เลยไม่กล้าที่จะขึ้นข้างบนเพราะว่าตัวขโมยเนี่ยอยู่ชั้นล่าง

คุณผู้ชมส่งข้อความมาถึงเพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว์

พี่อุ๋ยคะต้องดูภาพนี้อีกนานไหมคะกินข้าวอยู่

แต่คนร้ายนี่เจ้าของบ้านบอกมันเก็บหลักฐานดีมากเลยนะ ค่ะ
ตอนกระโดดหนีนี่มันคว้าถุงพลาสติกไปด้วย

ซึ่งมีคนในหมู่บ้านบอกว่าดูจากกล้องวงจรปิดแล้วคุ้นเหมือนกับเขาเคยโดนเหมือนกัน
ผู้ชายคนนี้ตอนนั้นเข้ามาขโมยเงินเข้าไปได้สองหมื่นบาท

แหมแอบเข้าไปได้ถึงในบ้านเขา
ขโมยของเขาได้ก็ไปเข้าห้องน้ำซะให้เสร็จสับไปเลย